มาเริ่มกันที่ข่าวแรกจากการให้สัมภาษณ์
แบบฟ้าผ่าเปรี้ยงของปูปรายา
เรียกได้ว่าสะเทือนทั้งวงการอาหารเสริม

ประกาศไม่ร่วมงานทำธุรกิจอาหารเสริมกับดีเจมะตูม
ด้วยคำที่ว่าไม่อยากทำเพราะกลัวเป็นตราบาปค่ะ
อีกฝั่งเนี่ยออกมาโพสต์เหมือนแบบว่าจะแขวะกลับนะฮะ
ด้วยการขอโพสต์ชี้แจงเป็นครั้งสุดท้าย
เธอบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยทำงานแบบมืออาชีพพอ
จะไม่ใช้ช่องทางโซเชียลว่าร้ายใคร
แล้วก็มีอีกหลายเหตุผลค่ะที่เธออยากจะเล่า
แต่ด้วยว่าเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ศาลแล้ว
ก็เลยขอให้กฎหมายจัดการจะดีกว่าค่ะ
คล้ายกับว่าแหมอ่านดูแล้วหน้าชาแทนมะตูมเหมือนกันนะฮะ
คุณปูเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วก็เคารพในการตัดสินใจด้วยนั่นเองนะคะ
พร้อมกับเพื่อนซีกุ๊กกิ๊บกุ๊บกิ๊บก็มาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกัน
ก็เลยมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะถึงภาพนี้ถึงสเตตัสนี้ว่าต้องการจะสื่ออะไรไปนั่นเองนะคะ
แล้วก็หลายคนบอกว่าดาราเนี่ยนะควรยอมรับในเสียงของประชาชนด้วย
ควรมีความซื่อสัตว์แล้วก็จัญญบันในการทำธุรกิจนะคะ
ไม่ได้หมายแค่ธุรกิจนี้นะหมายถึงธุรกิจทุกๆธุรกิจด้วยนั่นเองนะคะ

ค่ะคุณนะจ๊ะตอนนี้คุณปูก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะคะ
แต่ว่าเรื่องตอนนี้ถึงศาลแล้วก็ร้อนหนาวไม่ใครก็ใครอะเนาะ